ส่วนนุสลาต้อมคำนะคะเขาก็ร่วมกับเหล่าบรรดาคนในวงการกีฬานะคะ
ไปบริจาคสิ่งของให้กับประชาชนเนื่องจากการระบาดของโควิด สิ
แม้ว่าช่วงนี้มันจะคลี่คลายขึ้นบ้างแต่ก็ยังไปร่วมด้วยช่วยกันอยู่ค่ะ
บิ๊กแป๊ะนะคะนายธีรชัยวุฒิธรรมนะคะ
ประธานมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยพร้อมด้วยนักกีฬาทีมชาติไทย
ในอดีตและปัจจุบันนะคะรวมถึงผู้ฝึกสอนด้วย
ก็นำมาโดยนุษราต้อมคำค่ะนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
นกนพวรรณเลิศชีวการนะคะอดีตนักกีฬานักเทนนิสหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ปียพงศ์ผิวอ่อนค่ะตำนานกองหน้าทีมชาติไทย
มณัฐบุญจำนงแล้วก็สมจิตจงจอหอนะคะอดีตนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิก
ร่วมบริจาคอาหารข้าวกล่องน้ำดื่มนะคะให้กับประชาชนย่านวัชรพลค่ะ
ที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรนะคะนุสราต้อมคำเขาก็เปิดเผยนะคะ
ช่วงที่ผ่านมายังรักษาสภาพร่างกายของตัวเองอย่างต่อเนื่องอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วก็มีเวลามากขึ้นทำให้ได้ศึกษาเรื่องราวต่างเพิ่มขึ้น
เพราะว่าที่ผ่านมาเล่นวอเล็กบอลติดต่อกันมาโดยตลอดหลายปีค่ะ
ซึ่งในช่วงโควิดก็รู้สึกภูมิใจกับคนไทยทุกคนที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยตลอด
แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลจะผ่อนปลนระยะที่สามแต่อยากจะให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
ก็ต้องช่วยกันป้องกันกันต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่อไปของมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทยนะคะ
ก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มขี้คลายนะคะ
ก็จะทำเป็นตู้ปันสุกแทนจะเอาไปตั้งไว้ที่บริเวณหน้าสอนอวังทองหลางค่ะ